ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปทานเมนูหายากเป็นเมนูประจำท้องถิ่นของที่จังหวัดชัยนาธ
นั่งพี่วินไปแล้วมั้ง ให้ไวให้ไว ไปไหนไปไหน
นี่แหละครับเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ
เดินทางกันมาที่บริเวณโรงพักเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
สมัยรศหนึ่งร้อยยี่สิบนู่น
ซึ่งทางเทศบาลตำบลสัพพยานะครับ

เป็นตลาดที่เขางดใช้ภาชนะพลาสติกครับ

นอกจากกิจกรรมดีแล้วก็ยังมีเมนูอาหารเด็ด
ให้ได้ติดตามให้ทานกันด้วยนี่
ชิมอาหารถิ่นเช็คอินที่เมืองชัยนาธิ

รัก เออ น่ารักอะชัยนาธ

แล้วก็แต่ละอำเภอเขาก็งัดของเด็ดออกมา

มีขนมหน้างากุยหลีจากอำเภอสัพยา

มีขนมหน้าควายลุยจากอำเภอสังขบุรี

นอนำเหนอกันแล้วในตลอดข่าวของเรานะครับ
แล้วก็มีน้ำพริกแจ่วหม้อจากอำเภอสังขบุรีอีกแล้วครับท่าน
และยังมีอีกหลากหลายเมนูมาให้ได้ลิ้มลองกัน
อันนี้เมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นขนมหน้าควายลุย

แต่ว่าวันนี้ผมอยากให้ดูไฮไลท์สำคัญของงาน
ก็คือเมนูขึ้นชื่อของอำเภอสัพยา

คือมีแกงปลาร้าหัวตาลและแกงสับหัวตาลครับ
เป็นยังไงอะคุณฟังชื่อแล้วน่าจะรู้แล้วล่ะ
วัตถุดิบก็คือหัวตาจากต้นตาตะโนด
ขึ้นชื่อของอำเภอสัพพยามาใช้ในการปรุงเท่านั้น
เพราะมีรสชาติเฉพาะตัวหวานมันอมขมนิด
ผู้ที่มานั้นโอ้โหชิมไปแล้วติดอกติดใจ

บางคนเหมาหมดเลยก็มีเหมือนกัน

แกงปลาร้าหัวตาลนั้นใช้กะทิคันสดนะครับ

และที่สำคัญใส่ปลาร้าเพียงนิดเดียว
ให้มันได้กลิ่นของมันให้ได้รสสัมผัสของมันนะครับ
มีความหอมแล้วก็อร่อย
ส่วนอีกเมนูก็คือแกงสับหัวตาล

ใช้พริกแกงตำสดใส่หัวตาลสับลงไป

แล้วก็ได้ลองสักครั้งแล้วก็ โอ้โหนี่ไงผัดแห้งๆแบบนี้ ติดใจน่าทานจริง
แน่นอนครับ หัวตาลนี่ผมเคยทานอยู่รสชาติมันก็จะหวานมันหวานมัน แล้วก็อมขมนิดๆเนาะ
ที่จะอมขมบางที่จะไม่ขมเลยก็แล้ว แต่แต่ถ้ามีความขมนิดนึงมาทำเป็นผัดแกงเผ็ดๆ แบบนี้มันก็จะช่วย ให้ไ ด้อีก รสชาติหนึ่ง ค่ะ อืมมัน ก็จะ คล้ายๆยอด มะพร้าวอ่อนอะไรพวกนี้ไหม อื ม อืม อืม มันบรุบคือ กินกินหมดเลยอร่อยจัดนะคะ ลองทาน ตลาด กรีนดีตลาดกรีนดี นะคะไปกันค่ะ ค่ะ ความ ก รุบ จะ นิ่มกว่า จะ นิ่มกว่าหัว ตาลจะนิ่มกว่า ทานไป มันจะแบบกรุบกรุบ อยู่ข้างใน กรุบกรุบคือเคี้ยวลิ้น ๆค่ะ ไปที่ไหนนะเขาจัดที่ไหน ตลาดตลาดกรีนดีเออ โอ้โฮ วบเข้าไปเลยชัยนาทชัยนาท กรีนดีอืมได้หรือว่าวันหยุดยาววันแม่จะพาคุณแม่ไปหาอะไรอร่อยๆทานที่นี่ก็ไปกันได้เพราะว่ามี